การเลือกตั้งสสที่กำลังจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้า
วันนี้มีเวทีเสวนาที่มาวิเคราะห์กันนะครับว่า
จะเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเพื่อใคร

เลือกตั้งกุมภาหกสอง ฟรีและแฟร์สำหรับใคร
ที่จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยจัดขึ้น
โดยมีนักวิชาการที่ติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศ
ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกันว่า
ผู้ที่มีความได้เปรียบมากที่สุดคือคอสช.
ที่วางปฏิมากรรมรักษาอำนาจอนุรักษ์นิยม
ผ่านการเขียนรัฐธรรมนูลที่ออกแบบระบบเลือกตั้ง

มาจนถึงกฎกติกาที่เอื้อให้พรรคสนับสนุนคสช.ได้เปรียบ
ซึ่งทั้งหมดเป็นไปตามแนวทางที่ว่า

กติกาที่ใช้ในการเลือกตั้ง
ก็ถูกร่างโดยคสชใช่ไหมคะ
แล้วคสช.ก็ดูเหมือนจะส่งคนลงมาเป็นนักการเมืองด้วยนะคะ
แล้วก็เราก็จะเห็นการแก้กติกา
อย่างเช่นเรื่องของการใช้มาตรา สี่สิบ
พรรคการเมืองบางพรรคอาจจะได้ประโยชน์
เป็นไปได้อยู่แล้ว แต่ก็อย่าให้มีการเอาเปรียบกัน
มันใช้รัฐธรรมนูญเนี่ยนะฮะเป็นกลไกสำคัญนะครับในการที่จะนะสร้างความได้เปรียบนะครับ

อันที่สองก็คือทำให้สวก็เป็นตัวที่ลดความหมายของการออกเสียงประชาชน

อันที่สองครับ สร้างความได้เปรียบ
กลยุทธ์การการไม่ให้เสียของอันที่สองคืออะไร
ก็คือว่าใช้ประโยชน์จากการเป็นรัฐบาล

ตัวที่สองก็คือว่าตัดตัดกำลังคู่แข่ง
ตัวที่สามก็คือกันคนนอกออกไป
กำลังจะบอกว่ามันไม่ฟรีไม่แฟร์ใช่ไหม ใช่ก็มันสามเซตเลย

คือเขาไม่เสียของอะแต่เราจะได้ของเสีย
ท่ามกลางความคาดหวังอยากเห็นการเลือกตั้งที่สุจริตและเป็นธรรม
ผู้คุมกฎอย่างกรกตจึงเป็นองค์กรที่สำคัญที่สุด
ที่ถูกจับตาจากทุกฝ่ายว่าจะสามารถทำให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรมได้จริงหรือไม่
และแม้สุดท้ายกติกาจะออกมาแฟร์หรือไม่อย่างไร
นักวิชาการจากเวทีนี้มีความเห็นตรงกันว่า
พฤติกรรมประชาชนในการลงคะแนนเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสิน
ว่ากลการเอาเปรียบอย่างแนบเนียนผ่านกติกาจะบรรลุผลหรือไม่